ดูข่าวนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่ตลาดโรงเกลือค่ะ แตกตื่นกันหมดเลย เพราะว่าคนที่เขาคัดแยกรองเท้ามือสองปรากฏว่าระหว่างกำลังแยกอยู่ครับค่ะ
เอ๊ะทำไมรองเท้าข้างนี้มันหนักๆเป็น รองเท้าคอมแบท ล้วงดูอ้าวมันมีของที่มันเหมือนลูกระเบิด ครับอ่าฮะ
อะแล้วตอนนั้นคือช็อกแบบตกใจมากค่ะเนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดำเนินการนะคะโดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดก็ไปเก็บกู้ระเบิดลูกเกลี้ยงที่มันซุกซ่อนอยู่ในรองเท้ามือสองที่ร้านคัดแยกรองเท้ามือสองอยู่ตรงข้ามกับตลาดเบญจวรรณอยู่ทางทิศเหนือของตลาดโรงเกลือที่อรัญญประเทศจัง

ทีเลย แล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนี่โชค

เออมันเป็นระเบิดซ้อมขว้างเฉย อ้าวก็ซื้อรองเท้าคอมแบทไงรองเท้าทหาร แถมแบบ แถมแถม ไม่อยากได้